ถ้าคุณผู้ชมหิวแล้วคุณผู้ชมอยากจะไปฟินไปกินไปเที่ยว

ท้องร้องดังนั้นเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

เที่ยวกินฟินเที่ยวทั่วไทย

คราวนี้ให้คุณผู้ชมไปดูเด็กคนนี้
แซ่บตั้งแต่เด็ก ตำเก่งตั้งแต่เป็นหนุ่ม โอ้โห
คุณผู้ชมตำอะไรไปดูกันนะฮะ ค่ะ

นี่ตำเก่งตั้งแต่เด็กแซ่บตั้งแต่เด็ก
ก็คือนี้ฮะในครกมีส้มตำแบบคลักเลย

ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านส้มตำวัยใสส้มตำอายุน้อยแล้วนะคุณ
นี่เจ้าของร้านนะร้านส้มตำลงขันสาขาสองแล้ว

ใช่ครับน้องมาตินหวังหนับอายุสิบสามเท่านั้นเองนะฮะ
น้องเขาตัดสินใจลาออกจากการเรียนประจำ

ขายตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
น้องมาตินรักการค้าการขายตั้งแต่เด็กนะครับ
จากที่พ่อแม่กระเตงน้องมาขายอาหารตามสั่ง

สังเกตวิธีที่พ่อแม่ตำส้มตำนะฮะ

ค่อยซึมซับจนอายุสิบสองนะฮะ
เริ่มฝึกตำได้เองแล้วแม่ก็จะคอยบอกสูตรลับนะฮะ
มาตินเอ้ยจำสูตรแม่ให้ดีนะ

ใส่อันนี้ลงไปกี่ช้อนกี่ช้อนกี่ช้อนแล้วมันจะคลักแบบนี้
ใส่เครื่องขนาดไหนมันจะอร่อยแบบนี้
จนสุดท้ายนะคุณนะคุมร้านเองแล้ว ค่ะ

นั่นสิฮะต่อคิวกันมารอน้องมาตินตำให้หน่อยนะฮะ

ตำปูปลาร้าตำผสมตำลาวตำไทยตำแตงตำซั่วตำหนมจีนตำอะไรอีกคุณ

เริ่มต้นที่ราคาครกละ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท ก็ตามวัตถุดิบนะคุณ
ส่วนที่ลูกค้านิยมสั่งมากที่สุดจะเป็น
ตำป่าทะเลตำสดิส อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำสดิดตำยังไงอยากรู้เลยนะเนี่ย
แต่ลูกค้าชอบบอกเอาแซ่บแบบนี้เลย

แล้วก็มีตำเกาเหลาปูม้ากุ้งสดด้วย
ครกน้องจะแถมขนมจีนให้ด้วยนะ

ขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพันสามร้อย บาท

แม่ก็เก็บให้กับน้องมาตินแล้วก็ลูกด้วยคุณ
สองพันสามร้อยต่อวัน สิบวัน สองหมื่น

ใช่อันนี้ก็เป็นช่องทางทำมาหากินให้คุณผู้ชมอีก
เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าจะไปกินส้มตำ

เอาอย่างนี้อิ่มส้มตำแล้วค่ะ
เดี๋ยวพาไปปีนผากันหน่อยไหม

ปีนกับเขาเรามั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่
ถูกค่ะ ถ้าเราจะตกผาเนี่ยเขาช่วยแน่
สไปเดอร์แมนคนนี้แหมมาในร่างของคุณกสิเดชค่ะจุธามาศ
อายุสี่สิบแปดปีหรือว่าไกด์เอ๋ที่ไกด์เอ๋เนี่ยโอ้โห
เขาบอกว่าเป็นไกด์ปีนผามืออาชีพเลยนะ

นี่นี่ นี่ดูดูสไปเดอร์แมนก็มาครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือที่อ่าวต้นไสนะคะหมู่สองที่ตำบลอ่าวนาอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เขาปิ้งไอเดียแหละบอกเนี่ยแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมน
พานักท่องเที่ยวไปปีนหน้าผาสูงไปชมความงามของวิวอ่าวต้นไทร
มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณจะมีซุปเปอร์ฮีโร่คอยดูแลปกป้อง
เวลาที่คุณปีนผาคุณจะได้ไม่ต้องกลัว
คุณจับเชือกไม่อยู่ เดี๋ยวเขาจะปล่อยใยมาผูกพันท่านเอง โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ อะอันนี้ที่อ่าวต้นทรายอ่าวไร่เลเนี่ยไม่สามารถนั่งรถเข้าพื้นที่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีภูเขาขั้นกลางไง ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยวิธีทางเรือ ก็ใช้เวลาในการนั่ง
ก สามารถเดินข้ามลัดเลาะไปตามโขดหินได้ในช่วงเวลาที่มีน้ำทะเลลด ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะรอช่วงเย็นแหละแดดร่มลมตกน้ำ ทะเลลดก็สวยงาม มาก อืม โอ้ โหแล้วพี่ไม่ร้อนเหรอใส่ชุดนี้ในการปีนปีนผานะ เป็นสีสันนะใคร ที่ได้ไปแถวไร่เลแถวเนี้ยเขาบอกโอ้โหเป็นถิ่นปีนผาเลยอะ ๆเออ อันนี้อันนี้ก็อยากรู้นะ ค่ะ ใช่

ใครที่เป็นธาตุแมวนะแล้วก็รักตัวเลข

แมวตัวนี้มีอะไรพิเศษถึงจะบอกเลขคุณได้นะครับ

ใต้ศาลที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

ขนสีส้มทองอายุสองขวบ
เศษของคุณอ้อมใจ

เจ้าของแมวเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นคนพบตัวเลข

เชื่องนะฮะเล่นกับน้องกันทุกวันเลย

มันชัดไหมมีเลขจริง

แต่เราก็พยายามจ้องมองเข้าไปใกล้จอแล้ว

ทำไงดีคุณเอาไปปรับแสงปรับสี
อ่าได้ดิฉันยังไม่เห็นถ้าคุณผู้ชมเห็น
คุณผู้ชมเอ้าเฮ้ย ศูนย์อะ

ดิฉันว่าหกเอ๊ะใช่หรือเปล่า หรือแปด

โอ้โหก็เป็นแมวให้โชค
จะให้โชคหรือเปล่ารออีกสองวัน

ไม่ให้ดูอีกข้างเหรอขอดูอีกสักนิดนึงนะ
เมื่อกี้เลขแปดข้างนี้เลขอะไรฮะ

โอ้โหนะฮะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคุณผู้ชมฮะ
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยก็เอามาฝากคุณผู้ชม
ข่าวแปลกข่าวสีสันแบบนี้นะครับ ค่ะยังอยู่กันที่